เพราะอะไรพี่ชายเนี่ยนะโอ้โดนรุมค่ะ
แล้วพอไปบอกตำรวจตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าต้องไปหาชื่อของกลุ่มคู่กรณีมา
เอาอีกแล้วเรื่องแบบนี้มาอีกแล้วลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
มานี่ ลง

เกิดขึ้นที่วัดนะเนี่ยอยู่ที่เคียนซาที่สุราช
แล้วนี่ค่ะทำไมไปมารุมมาตุ้มกันอยู่แบบนั้น
ฝั่งคนเจ็บอะโดนแบบโอ้โห
คิ้วโดนหามโดนแบกแล้ว ไม่แล้วเมื่อกี้เขาว่ายังไงนะ
เมื่อกี้ตำรวจว่าไงนะให้อะไรนะให้ไปหาชื่อมาเหรอ?

มันกระทืบกันอยู่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เหรอน้ำแข็ง
เฮ้ยกูเบิร์ตนะเว้ยกูกระทืบมึงอยู่เลยเฮ้ยอ่า

ชื่อเบิร์ตอย่าง นี้เหรอครับมัน ไม่ใช่ไหมอะคุณผู้ชม
คิดดูสิคนลูกศรเขียวนั่นสลบไปเลยนะ
พอหลังเกิดเหตุกู้ภัยก็ต้องเอาคนเจ็บทั้งสองคน
จากจุดตรงนี้วัดปลายหริสัทธารามเนี่ยนะคะ
ตัวแบบตัวอ่อนไปแล้วอะ ใช่ โอ้โหนิ่งเลยเฮ้ยนิ่งเลย ก็ไม่นิ่งได้ไงสลบไปแล้ว

โอ้โหเลือดออกจมูกเลือดออกปากเนี่ยคือนายเฉลิมพลพิกุลนะคะ
ส่วนอีกคนนึงโดนแทงแทงเข้าที่แก้มขวาดั้งจมูกหัก
ชื่อว่านายอภิวัตพิกุลอายุยี่สิบหกปีค่ะ
ก็ต้องพักรักษาตัวอยู่สองวันหมอถึงให้อนุญาตกลับบ้านได้
ก็ไปแจ้งความที่สพเคียนซานะคะ
ตำรวจบอกว่าไปหาชื่อคู่กรณีมา
แล้วเดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำ
โอ้โห ไปหาชื่อมาเอง

เมื่อวานนี้ค่ะทางนายเฉลิมพลกับนายอภิวัฒน์คนเจ็บเนี่ยนะ
แล้วอีกคนนึงก็คือคนที่ออกมาร้องเรื่องนี้นางสาวธัญพร
ก็เดินทางมาร้องกับผู้สื่อข่าวเพราะกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทำไมทำไมตำรวจถึงไม่ตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ดูสภาพกันหน่อยไหมขณะมาร้องเมื่อวานโอ้ โห โอ้โ ห โอ้ย

ใช่แล้วรอบดวงตาโอ้โหช้ำม่วงแบบนี้
ตายังแดงก่ำอยู่แบบนี้ค่ะ
ต่อยเข้าเบ้าสองเบ้าเลย คือ
คือเอาจริงเราก็ต้องฟังเขานะ
เขาก็ยอมรับนะว่ามันก็เป็นฝ่ายที่เขาก็ผิดเหมือนกัน

และอาจจะพลาดไปหาเรื่องในแววก่อน
ทีนี้ต้องขอโทษในแววขอโทษเมียในแววด้วย

แต่ก็อยากถามกลุ่มคนที่มารุมกระทืบผมเหมือนกัน
มาทำแบบนี้ทำทำไมอะลองฟังเขาค่ะ

ก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ยเรายังไงบ้าง

ความเมานะครับแล้วถ้าหากว่าเราเมาแล้วไปทำเขาก่อน

ขอโทษไอ้ คู่กรณีนะครับ
แต่ว่าคนอื่นนะคนอื่นที่เข้ามานะ

กับคนในคลิปที่รุมทำร้ายเราเนี่ยเรารู้จักบ้างไหม
รู้จักอยู่คนสองคนนะ
รู้จักชื่อไม่ได้สนิทสนมอะไร
แล้วโดยส่วนตัวกับผู้ชายที่ชื่อแวว
ที่ผมยาวที่เห็นในคลิปว่าเราดึงตัวอยู่เนี่ย
เราเคยมีปัญหามีอะไรกันมาก่อนไหม
ไม่เคยมีนะฮะ
ถ้าพี่เฉลิมพลรู้ชื่อบางคน

พอพนักงานสอบสวนบอกมาแบบนี้เนี่ยก็กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
คำว่าแบบนี้ที่ว่าก็คือให้ไปหาชื่อคนที่มาทำร้ายใช่ไหม
ถึงจะออกหมายจับให้ก็คิดดูสิอันนี้ฝั่งน้องคนเจ็บบอกนะ
บอกว่าฝั่งนั้นน่ะเขามีนายเป็นคนมีสีคอยดูแล
มีเจ้านายอะไรแบบนี้เหรอ ใช่โอ้พอแจ้งความแล้วเนี่ย
ฝั่งคู่กรณียังขับรถมาวนเวียนแถวบ้านด้วยนะ
ก็เอ๊ะทำได้ไหมอะน้องคนเจ็บบอกว่า
เปลี่ยนพนักงานสอบสวนได้ไหมคะ ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ดูแลความปลอดภัยด้วย ทีนี้พอ เรื่องนี้เนี่ยนะคะตอนนั้นที่ได้ไปแจ้งความอะค่ะ
ก็ไปถึงหูของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราช
บอกว่ารู้เรื่องแล้วแล้วก็มีคำสั่งให้ทางผู้กำกับ
สพเคียนซาเรียกคู่กรณีมาพบ

แล้วเดี๋ยวจะพิจารณาข้อบกพร่องของร้อยเวรต่อไปด้วย
ถ้าเกิดว่าผู้บังคับการจังหวัดทราบเรื่องแล้ว

ผู้ใต้บังคับบัญชาคงจะไม่บอกว่า
ต้องไปหาชื่อของคนที่ทำร้ายมาก่อนหรอกนะคะ
คือถ้ารู้ก็บอกตำรวจมาก่อน